ดูเรื่องของเด็กผู้ชายคนนี้นะคะที่จังหวัดนครนายกค่ะ
น้องเนี่ยไปพลัดตกบ่อร้างนะคะเป็นบ่อน้ำร้างอยู่กลางไร่
แต่รอดมาได้เพราะว่าพกมือถือไปด้วยค่ะ
ไม่รู้มันตกแต่กี่โมงด้วยเนี่ยน้ำลายน้ำเลย เขาตกนานแล้วเหรอ ใครมาเจออะ เขามีโทรศัพท์ก็โทรไปหา เอาวางลงกับพื้นเลยลูกวางลงกับพื้นลงวางพื้น โอเค แล้วหนูก็เหยียบขึ้นมาลูก วางวางตั้งแล้ว ตะวัน ตะวันเหยียบเก้าอี้ขึ้นมาลูก
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือตรงนี้เป็นไร่สตอเบอรี่นะคะ
แต่ปีนี้ไม่ได้ปลูกย่ามันก็เลยคลุมจนมองไม่เห็นบ่อ
แล้วมันเป็นบ่อร้างขนาด สามสิบคูณห้าสิบ เซน
แต่ว่าลึกลึกเกือบสองเมตรแล้วแสลนก็ปิดอยู่ข้างบน
เด็กก็คงจะไปเดินเดินแล้วก็หล่นลงไปค่ะ
แต่ว่าโชคดีจริงค่ะเป็นบ่อที่ไม่มีน้ำ
แล้วน้องเนี่ยเอามือถือไปด้วยก็เลยโทรหาคุณยาย
บอกให้มาช่วยค่ะเนี่ยค่ะนะคะคือโชคดีมาก
เขาบอกว่าตอนที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเนี่ย
น้องไม่มีท่าทีตกใจหรือหวาดกลัวอะไร
แต่ว่ามีแค่ท่าทีเหนื่อยล้าเพราะว่าตกลงไปนานแล้วนะคะ

แล้วก็เมื่อกี้เราจะเห็นเขาเอาเก้าอี้พลาสติกเนี่ยนะคะ
ห่อนลงไปในบ่อแล้วให้น้องยืนบนเก้าอี้
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยดึงตัวขึ้นมา
ก็ช่วยกันอยู่ประมาณยี่สิบนาที
ช่วยขึ้นมาได้สำเร็จค่ะน้องตะวันนะคะ
เนี่ยค่ะวิธีการช่วยบ่อมันเล็กค่ะแต่ว่ามันลึก
แต่ว่าโชคดีที่ไม่มีน้ำแล้วตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย
มันเป็นบ่อร้างพื้นที่ที่ไม่มีการใช้งาน
แต่โชคดีที่เอามือถือไปด้วยจริงนะคะ
เนี่ยค่ะ ช่วยได้สำเร็จนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปตรงจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็ไปเจอกับคุณวันธนีนะคะอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นยายของน้องตะวัน
บอกว่าตอนนั้นออกไปทำธุระนะคะ
แต่ว่าตอนก่อนออกไปเนี่ยดุน้องตะวันน้องก็เกิดอาการน้อยใจนะคะ
หลังจากยายออกไปไม่นานน้องโทรมาด้วยเสียงร้องไห้
บอกช่วยด้วยยายช่วยด้วยหนูตกท่อนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วก็คุยไปคุยมาก็ทราบความว่าน้องตะวันเองเนี่ย
งอนยายก็เลยเดินออกไปเดินเล่นนอกบ้าน
ช่วงขากลับเนี่ยเดินพลาดตกลงไปในบ่อร้างนะคะ
แต่ว่าก็โชคดีค่ะที่เอามือถือไปด้วยก็เลยโทรหายายค่ะ
โมโห โมโหยายเขา เฉยๆแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแล้วเดินไปแล้วเห็นหญ้ามันบังอยู่ ตอนแรกไม่เห็นนะ แล้วก็ตกลงไปเลย ปิดปากท่อแล้วแถมไอ้ตรงที่เป็นสีเขียว เออ อืม อืม ครับ
แสลม อ๋อแสลม กลัวไหมตอนนั้นตกลงตอนอยู่ในบ่อนี่กลัวไหมตอนนั้นลูก
เพราะมันมีสองทาง แล้วกลัวน้ำเข้ามาด้วย ตอนนี้ทางอบต.
ก็เอาแผ่นปูนสำเร็จมาปิดปากท่อเอาไว้แล้วนะคะจะได้ไม่เกิดแบบนี้อีกค่ะ